คุณผู้ชมครับมีเรื่องมาเตือนภัยกันนะฮะ
โดยเฉพาะคุณผู้หญิงทั้งหลาย กลางวันก็ต้องระวังตัว
เพราะว่ามีผู้ที่โพสต์ภาพวงจรปิดนะครับ
ในพื้นที่หอพักแห่งหนึ่งแถวลาดพร้าว๑๒๒นะฮะ

บอกว่าไปไหนมาไหนคนเดียวอยู่ลำพังคนเดียว
ต้องระวังให้ดีนะฮะเพราะว่ามีผู้ชายคนหนึ่งตามเธอนะครับ
ขี่จักรยานยนต์ตามมาแบบนี้เลยครับท่านผู้ชมครับ
ผู้เสียหายเขาก็ขี่รถนำหน้ามา
ผู้ชายคนนี้ก็ขี่มาแต่งตัวเหมือนกับเป็นนักศึกษา
มาที่หอพักแห่งหนึ่งฮะทำเป็นเดินแบบหลบเลี่ยงผู้คนเหมือนกับไม่มีอะไรนะครับ
แล้วก็เข้าไปถึงประตูหอพักนะ
ทำทีเหมือนกับหาคีย์การ์ด เพราะตัวเองไม่มีเนี่ย ใช่ใช่
ใช่ไหมตัวเองไม่มี คีย์การ์ด เอ้ยของ ของเรา อยู่ไหนวะทำเป็นก้มหาหาในกระเป๋าเห็นไหมเปิด กระเป๋าก้มๆ ก้ม
คนเข้าพอดีเราเข้าด้วยแล้วกัน นี่ไงตามเข้าไปเลย
อันนี้เป็นวิสัยปกติใช่ไหมถ้าคนก็จะเข้าพร้อมกัน
แต่ผู้ชายคนนี้ไม่ได้อยู่หอพักแห่งนี้ฮะ ใช่
ตามหญิงสาวคนนี้เข้าไปเขาก็เปิดประตูเข้าห้อง
นี่ฮะจังหวะเขาเข้าห้องเนี่ยเขาล็อกเลย
นี่ไงพยายามจะไปเปิดห้องเขาอะ
ถ้าเขาไม่ทันล็อกอะ โอ้โหเพราะฉะนั้นเข้าห้องแล้วล็อกเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
ถ้าเขาเป็นระบบเซฟตี้ดีดีมันก็ไม่มีปัญหาอืมอ่า
ห้องต้องกดปุ่มล็อกค่ะแต่ผู้ชายคนนี้ก็ไม่ไปไหนนะฮะ
ก็ป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนนะครับไปเปิดไปเคาะอยู่หลายห้องนะครับ
จะเข้าให้ได้ มีอยู่ห้องนึงนะครับที่ผู้หญิงเขาอยู่นะฮะ
ผู้หญิงนี่เขาก็เปิดเพราะคิดว่าเพื่อนมา นะครับ ค่ะ

ไปเปิดเจอเป็นผู้หญิงพอดีนะครับ
แล้วผู้ชายคนนี้ก็บอกว่า ขอเข้าห้องน้ำหน่อย
แต่ว่าหญิงสาวคนนี้เขาไหวตัวทันเลยตอบกลับไปว่า
เข้าไม่ได้แฟนเข้าอยู่ แล้วก็ปิดประตูห้องทันทีนะครับ
แล้วก็มีการโทรแจ้งตำรวจกันนะครับ
จังหวะที่มีคนใช้คีย์การ์ดเปิดประตูของหอพักเนี่ย
ชายคนนี้เริ่มรู้ตัวแล้ว ก็เลย ฉวยจังหวะออกมา
แล้วก็หนีไปเนี่ยคนเขาตามไปถ่ายได้นะ
เนี่ยรถคุณเราดูกล้องวงจรแล้ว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

แล้วเห็นท่าพยายามจะเปิดเกือบทุกห้อง

ตำรวจเขาตามเจอตัวแล้วเดี๋ยวรอฟังเหตุผล

ไปตามความคืบหน้าของเหตุการณ์นี้

เป็นหอพักย่านลาดพร้าว

มีพี่สาวมีคุณย่ามีพี่เขยนะครับ

ซึ่งอายุยี่สิบห้าปีชื่อว่านายมาร์ค

เพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ใจ

โอ้โหเต็มโลกออนไลน์เลย

เขาไม่ได้มีเจตนาจะเข้าไปข่มขืน

ที่เขาเดินตามคนในหอพัก

ตั้งใจจะตามน้องผู้หญิงคนนั้นไปเหรอครับไม่ไม่ใช่คน

อีกคนนึงที่รู้จักกันนะครับในผับ

แล้วขับตามตามเขาไป
แต่ว่าขับตามไปไม่รู้ว่า

แต่ว่ามัน
ไม่รู้พอพอตามไปปุ๊บเราก็คิดว่า
เป็นคนนี้แหละที่ที่

แล้วก็จอดรถก็เดินเข้าไป

แต่ก็คือเพิ่งมาเอกใจว่า

เขาล็อกเขาไม่ให้เราเข้าอย่างเงี้ยฮะ อืมเราก็เรา
ก็เริ่มรู้แล้วมันไม่ใช่เขา
หรือเปล่าเราก็เลยตะโกนถามไป บอกว่า
ต้องเดินออกไปทางไหนเพราะถือผมเข้าผิดใช่ไหมล่ะ

แล้วก็มันออกไม่ได้ครับ
เราไปบิดประตูทุกห้อง
เหมือนจะไปขอเข้าห้องน้ำอย่างนี้ครับ

เราก็เดินเราก็เดินลงมาเฉย

ก็คือผมผมยอมรับว่ามัน

กินเหล้าเมาหนักแล้วแบบ
มันไม่มันไม่รู้ตัวครับ
คือถ้าดูจากเวลาในกล้องวงจรปิด

ในร้านแถวซอยมหาดไทยเพราะว่าเขาถูกแฟนบอกเลิก

ก็คิดว่าจะใช่อะพอจะเปิดประตู
ทำไมปิดห้องใส่เราอะไรอย่างนี้

โอ้โหเนี่ยเที่ยงสิบนาทีเนี่ยเออ

ขณะที่นางสาวพลอยจินดา

เป็นคนในคลิป

เกิดเหตุในมาร์คขี่รถตามมาไกล
เกือบสองกิโลเมตรเธอก็สังเกตเห็นอยู่

ถึงห้องพักเธออยู่ชั้นสอง

แต่เธอไม่เปิดนะฮะเธอปิดล็อกเลย
เหมือนพยายามจะคุยกับเราเหมือนจะคุยอะไรสักอย่าง

แล้วหนูก็เลยรีบวิ่งเข้าหอพัก
วิ่งเข้าห้องอะค่ะแล้วก็ปิดประตูห้อง

ส่องตรงตาแมวอะว่าเขาอะ
จะเอาอะไรต้องการอะไรหนูก็เลยถามเขาว่า

เขาก็บอกว่าเขาก็เรียกหนูว่าตัวเองตัวเอง

บอกว่าให้ลงไปข้างล่างมันจะมี
เลยค่ะหลังจากนั้นคือเขาก็หนูไม่รู้ว่าเขาลงไปข้างล่าง

เขาก็ร้องไห้เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

น้องชายเขาเป็นคนดี เป็นคนเงียบไม่ค่อยพูด ไม่เกเรแต่เวลามีปัญหาอะไรก็ชอบไปดื่มเหล้า
ที่ผ่านมาเคยเมาขี่รถไปล้มจนกรามหัก แต่ไม่เคยไปบุกรุกไปสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้ใครเลย
พอเห็นคลิปก็โทรศัพท์ไปถามน้องเลยนะว่าใช่หรือเปล่า
ก็รีบพาน้องไปมอบตัวกับตำรวจตั้งแต่เมื่อวานนี้เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ
ส่วนที่ยังติดใจก็คือเขาสงสัยว่าน้องชายเขาถูกมอมเหล้าหรือเปล่า

ใช่เพราะว่าร้านที่สองที่ไปเที่ยวเนี่ยมันเป็นผับเลยน้องชายไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไปกับใคร
ไม่รู้ด้วยว่าร้านชื่ออะไรเงินน้องก็หายไปตั้งสี่พันแต่มีใบฝากเหล้า แต่ไม่มีชื่อร้านมีแค่นี้เลย
เงินหายแล้วเขาบอกว่าเขาไปเที่ยวร้านไหนไม่รู้แล้วแต่มีบัตรฝากเหล้านะบัตรฝากเหล้าเป็นชื่อเขา
อยู่ในกระเป๋ายังมีมีอยู่หลักฐานเขียนเป็นชื่อน้องเลยแล้วก็เป็นเหล้าแปดสิบเปอร์เซ็นต์ไม่รู้จำไม่ได้เลย
น้องบอกจำไม่ได้เลยแล้วเหมือนแบบว่าเออพอกินกันเสร็จนัดกับผู้หญิงคนนี้ว่าเออจะไปจะไปให้ไปหาที่ไหนอะ
ไม่รู้แล้วน้องก็ขับตามไป ขับไปตามที่เขาบอกแล้วเขาเหมือนเขาเจอคนที่แบบเหมือนกันเหมือนกับคนที่เขาเคยเจอในผับเขาก็เลยขับตามไป
ก็เลยไปนู่นเลยว่าถูกมอมเงินหายสี่พันอะไรอันนั้นมันก็ไม่เกี่ยวก็ไปแจ้งความอะไรกันไปสิอันนี้คดีที่ว่าคุณบุกเข้าไปในหอเขาจะไปเปิดประตูห้องนู้นห้องนี้
แล้วมันยิ่งกว่านั้นนี่คุณภาคภูมิเพราะว่าตอนจังหวะที่จะนำตัวในมาร์คส่งฟ้องศาลนะ มีเจ้าของหอพักอีกที่หนึ่งอะค่ะแต่อยู่ในซอยมหาดไทยทะลุซอยลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ
นายรัฐไกรเอกเพชรไปที่สอนอวังทองหลางครับเอาคลิปจากกล้องวงจรปิดของหอพักไปแจ้งความกับตำรวจ
บอกว่าตอนช่วงเวลาประมาณสิบเอ็ดโมงเมื่อวานนี้ ในมาร์คคนเดียวกัน แอบเข้าไปในหอพักแล้วพยายามเปิดประตูของคนในหอพัก นี่ไง อ่า
เหมือนกับคลิปก่อนหน้านี้เที่ยงสิบนาทีอะ คนละหอ ก่อนไปตอนเที่ยงอะสิบเอ็ดโมงกว่าไปที่นี่มาก่อนแล้วด้วยอะ นี่คนละหอนะ อ่า
แล้วคนเดียวกันทำพฤติกรรมเหมือนกันเลยเนี่ยทีมข่าวของเราก็เนี่ยเปิดคลิปจากกล้องวงจรปิด
พี่เขยของในมาร์คดูแล้วถามเลยว่าแล้วเนี่ยมันอะไรอะ มันคนเดียวกันไหมอะ ไม่เคยบุกรุก
น้องสาวคุณไหมอะพี่สาวในมาร์คบอกโอ้โหเออใช่
ใช่น้องจริงจริงอะก็เสียใจก็ไม่รู้แล้วว่าทีนี้จะยังไงต่ออะมันใช่
อายุ ยี่สิบสอง ปีทั้งคู่เลยนะครับอยู่ที่ชั้น หก บอกว่า สิบเอ็ด โมงเช้า เมื่อวันเกิดเหตุตอนนั้นกำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าจะลงมากินข้าวกัน
ไม่ได้ล็อกประตูห้องนะ ในมาร์คเนี่ย เปิดประตูเข้ามาเลยนะครับ
ก็ถามว่าพี่เข้าห้องผิดหรือเปล่าแล้วก็พยายามจะไล่ออกจากห้อง
แต่ในมาร์คไม่ตอบอะไรบอกว่าขอนอนก่อนได้ไหม
เธอก็มองไม่ได้พยายามไล่อะไล่จนออกไปอะ แล้ว ทีนี้เอ๊ะเมาหรือเปล่าเนี่ย
หญิงสาวสองคนนี้เขาบอกว่ามันก็เหมือนคนเมานะแต่ก็ไม่ได้กลิ่นเหล้า
แต่ก็เห็นว่าพอออกไปแล้วก็พยายามไปเปิดประตูห้องอื่นนะ
พยายามไปบิดประตูเพื่อจะเปิดห้องอื่น
ถ้ามองว่าเมาอยากนอนอยากเข้าห้องน้ำ ทำไมไม่ไปหาที่นอนที่เข้าห้องน้ำอะ
ทำไมต้องมาไล่เปิดไล่เปิดทีละห้องทีละห้องแบบนี้
ไม่ได้ล็อกประตูกะว่าจะเข้าไปเปลี่ยนชุดแล้วลงมาซื้อข้าวข้างล่าง
แต่ตอนในขณะที่เปลี่ยนชุดก็เพื่อนก็นอนอยู่บนเตียงแต่ก็นอนเล่นโทรศัพท์
ไม่ได้ทันสังเกตอะไรพอหนูหันมาตอนที่ใส่เสื้อเขายืนอยู่
พอเขายืนเสร็จหนูก็เลยตกใจแล้วใส่เสื้อเสร็จหนูก็ปิดประตู
แล้วเขาก็นั่งลงข้างข้างเตียงใช่แล้วเขาก็ฟุบหลับหลับตาไป
หนูก็เลยบอกว่าพี่พี่เข้าห้องผิดหรือเปล่าเนี่ยพี่เมาไหมแต่เมานะหนูว่าน่าจะเมา
แล้วเขาก็บอกว่าขอนอนก่อนได้ไหมหนูเลยบอกอ้าวไม่ได้พี่นี่มันห้องหนู
แล้วพี่อยู่ห้องไหนอะหนูว่ามันไม่น่า ใช่ ไม่น่าจะ ใช่นะคะพี่เพราะว่าก่อนที่เขาจะเข้าห้องเรา
เขาเปิดอีกห้องนึงแล้วมันเป็นห้องว่าง แล้วห้องนั้นก็เข้าไปได้มันสามารถเข้าห้องน้ำห้องนั้นได้ค่ะ
แต่ทำไมเขาไม่เข้าห้องน้ำห้องนั้นล่ะใช่ไหมล่ะ
คือทางเจ้าหน้าที่หอพักเขาก็ยอมรับนะว่าเขาเห็นในม้าเข้ามาเนี่ย
ลักษณะเหมือนกับเมาเหมือนกันนะก็เดินขึ้นลงบันไดแต่เขาไม่ได้เอกใจกัน
คิดว่าเป็นคนที่พักอยู่ในหอพัก จากนี้ไปทางหอพักเขาบอกว่าเขาก็จะระวังให้มากขึ้น
คือความจริงอันดับแรกเนี่ยทางหอพักก็ต้องช่วยระวังตรงนี้ด้วยนะ ใช่ใช่ต้องระวังจริง
แบบใครจะเดินเข้าเดินออกอะไรยังไงก็ได้มันไม่ได้